เมื่อวานนี้มีเหตุยิงกันตายนะคะที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดลำปาง
เขาถือปืนลูกซองสั้นไปเลยเดินไปที่บ้านหลังนี้
แล้วก็ไปคุยกันเรื่องของที่ดิน
อาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่เขาบอกว่าซื้อมาเกือบสามสิบปีแล้ว
ทำไมตัวคนขายไม่โอนเปลี่ยนชื่อให้เขาสักทีเขาก็เลยไปทวงถาม
แต่พอไปทวงถามกลับได้คำตอบมาว่าที่ดินแค่นี้จะอะไรมาก
ตารางวาแต่เขาบอกมันมีความหมายสำหรับเขา
เขาซื้อมาตั้งจะสามสิบปีแล้วเขาเลยโมโหยิงใส่จนเขาตายเลยเนี่ยค่ะ
ช่วงค่ำเมื่อวานนะคะตำรวจสพเกาะคาจังหวัดลำปางก็ไปตรวจสอบ
บ้านที่เกิดเหตุอยู่ในพื้นที่หมู่สามตำบลใหม่พัฒนาอำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปาง
พบศพนางเนียมฟูทิมาอายุห้าสิบห้าปีเป็นเจ้าของบ้านนะคะ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองสั้นนัดหนึ่งกระสุนเข้าลำคอติดกับคางด้านขวาเป็นรูใหญ่เลยค่ะ
หงายเสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นที่แคร่ไม้ไผ่
ใกล้ใกล้กันมีข้าวโพดที่เหมือนกับถูกกินไปแล้วอะบางส่วน
ฝักหนึ่ง มีปืนลูกซองสั้นกระบอกหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
คนก่อเหตุคือนายสวัสดิ์คำเมืองใจอายุหกสิบสองเป็นอดีตรองนายกอบต.
หลังก่อเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหนรอมอบตัวกับตำรวจค่ะ
จากการสอบสวนค่ะสามีของผู้ตายนายบุญเรืองฟูทิมาอายุห้าสิบเก้าปี
เล่าให้ฟังว่านายสวัสดิ์ผู้ก่อเหตุมาหาภรรยาเขาถึงบ้าน
ตอนนั้นภรรยากำลังนั่งกินข้าวโพดอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ก็คือตรงจุดเกิดเหตุนะคะ
ตัวสามีเองยืนอยู่ใกล้ใกล้ผู้ก่อเหตุก็นั่งคุยที่แคร่ไม้ไผ่
อีกตัวหนึ่งอยู่ใกล้ใกล้กัน ตัวผู้ก่อเหตุกับภรรยาเขาก็คุยกันอยู่แป๊บเดียว
จังหวะที่ตัวสามีบอกว่าผมหันหน้าออกจากวงสนทนาไปแวบเดียวเองนะ
ไปนอกบ้านเสียงปืนดังขึ้นเลยนัดหนึ่ง
พอหันมาดูภรรยาถูกยิงเข้าที่คอเลือดพุ่งออกมาเลยค่ะ
ตัวเองก็เข้าไปประคองภรรยาแล้วถามนายสวัสดิ์ว่ามายิงเมียเขาทำไม
นายสวัสดิ์ตอบสั้นว่าเมียชอบด่าเนี่ยด่ามาหลายรอบแล้ว
ตุ้มเม้นนะโอ้โหมันด่ามาเองเดี๋ยวต้มจะมาต่งแล้วมันวกลับมาแล้ว
แล้วแกก็ยืนยันเลยกัน
ยึดห้ากะเดี๋ยวหลังนี้ปืนเขาผมกอดไว้อย่างนี้นะ
ล่าสุดนะคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจสภ.เกาะคานำตัวนายสวัสดิ์ผู้ก่อเหตุ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านหลังเกิดเหตุค่ะ
นี่นะคะก็มีเจ้าหน้าที่ไปดูแลความปลอดภัยด้วย
เพราะว่าแน่นอน ญาติญาติคนใกล้ชิดของผู้ตาย
มาตะโกนด่าทอคนก่อเหตุนะคะ
คือด่าแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยมันครับแค้นใจ
แล้วก็ถามนายสวัสดิ์คนก่อเหตุว่า
ฆ่านางเนียมทำไมทำไมถึงทำได้ลงคอแบบนี้
วันนี้นะคะคุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ซึ่งญาตินำศพนางเนียมเจ้าของบ้าน
มาตั้งสวดพระอภิษฐรรมที่บ้านค่ะ
มีชาวบ้านมีญาติมาร่วมงานด้วยความโศกเศร้า
คือจริงแล้วทั้งฝั่งคนก่อเหตุ
และฝั่งคนตายเขาเป็นญาติกันนะคะ
สนิทกันด้วยบ้านอยู่ตรงกันข้ามกัน
มีแค่ถนนกั้นแค่นั้นเองค่ะ
ทีนี้ค่ะที่ดินที่เป็นปัญหา
เป็นที่ดินที่อยู่ข้างบ้านผู้ก่อเหตุ
ลูกพี่ลูกน้องกับสามีของคนตาย

เป็นลูกพี่ลูกน้องกับสามีของคนตาย
บ้านของทั้งคู่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกันนะคะ
ที่ดินที่เป็นปัญหามีเนื้อที่ ยี่สิบสี่ ตารางวา
ตอนนี้ปลูกต้นลำไยปลูกพืชผักสวนครัวเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวก็คุยกับภรรยาของผู้ก่อเหตุนะคะ
นางกาบคำเมืองใจอายุห้าสิบแปดปี
เขาบอกว่าชนวนปัญหาสำคัญของการก่อเหตุในครั้งนี้
ก็คือนายสวัสดิ์สามีของเธอเนี่ย

ซื้อที่ดินยี่สิบสี่ตารางวาตรงนี้มายี่สิบแปดปีแล้ว
แต่ทางครอบครัวของผู้ตายไม่ยอมโอนให้สักที
ที่ผ่านมานายสวัสดิ์ผู้ก่อเหตุ
ก็พยายามจะคุยให้โอนให้โอน
มันก็คาราคาซังอยู่แบบนี้
ช่วงเย็นก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
นายสวัสดิ์ถูกผู้ตายต่อว่า
บอกว่าที่ดินแค่นี้จะเอาไปทำไม
เท่านั้นแหละประโยคนี้แหละประโยคเดียว

แต่ภรรยาของนายสวัสดิ์บอกว่าก็ไม่คิดนะ
ว่าจะโกรธถึงขั้นฆ่ากันตายแบบนี้ ซื้อตั้งแต่ กี่ปีแล้วครับ
แล้วก็ตอนแรงก็เลยไปเห็นรอบหนึ่ง
ด้านสามีของผู้ตายนะคะ
นายบุญเรืองฟูทิมาอายุห้าสิบเก้าปี
เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุก็อยู่ตรงนั้นนะคะ

ยังยิ้มให้อยู่เลยไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายแบบนี้
ตอนนั้นตัวเองกำลังจะลุกไปอาบน้ำ
คือหันหน้าไปแค่ไม่กี่เสี้ยววินาที
ได้ยินเสียงภรรยาพูดว่าพี่จะฆ่าน้องเหรอ
เท่านั้นแหละเสียงปืนดังขึ้นเลยค่ะ
เพียงแค่แวบเดียวเท่านั้นเหรอ แค่แป๊บเดียวผมจะไปไหว้อาบน้ำเมียผมอาบน้ำเรียบร้อยแล้วแล้วตามผมจะไป เพราะว่ามันไหว้สักว้านั่นก็มาถึงได้มัน ได้ยินเสียงว่า พี่จะฆ่าน้องอะกูจะฆ่ามึงก็จุ่มเลยอะผมไปตันหนึ่ง
ส่วนนายสมประสงค์ฟูทิมาอายุสามสิบห้าปี
ลูกชายของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าตอนเกิดเหตุตัวเองอยู่ในห้องน้ำ
ได้ยินเสียงปืนแล้วออกมาดูเห็นว่าแม่เสียชีวิตแล้ว
ตัวเองก็ไม่รู้ว่าแม่กับผู้ก่อเหตุทะเลาะกันเรื่องอะไร
ตอนนั้นตกใจมากตั้งสติได้ก็แจ้งตำรวจนะคะ
ซึ่งการดำเนินคดีเนี่ยค่ะผู้ต้องหาเขาก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
เขาอ้างว่าโมโหที่ถูกผู้ตายด่าแล้วก็ซื้อที่ดินมาเกือบสามสิบปี

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ก็จะมีการสอบปากคำอย่างละเอียดนะคะ
ส่งตัวไปขออำนาจศาลฝากขังที่ศาลจังหวัดลำปางในวันพรุ่งนี้ค่ะ